เหตุการณ์นี้ใช้ปืนเหมือนกันครับเพื่อนร่วมวงเล่า
กินเหล้ากันไปพูดจาทิ่มแทงใจดำคว้าปืนแก๊ปยิงเพื่อนเลยครับ

จนถึงตอนนี้นะตำรวจบอกว่างงมากเลยเพราะ ไม่มีใครมาแจ้งความเลยครับ

นั่นสิฮะ นี่คือคนเจ็บครับ

คลานมาขอความช่วยเหลือนะบอกช่วยด้วยช่วยด้วยโดนยิงโอ้โฮ

จนถึงตอนนี้ไม่มีใครไปแจ้งความตำรวจเลยบอกว่าอ้าว

เมื่อคืนนี้ครับมีคนถูกยิงด้วยปืนแก๊ประยะเผาขนเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอำเภอดอนจาน ที่จังหวัด กาฬสินธุ์บอกว่าเทียนจ้าผม ผมนึกว่าตำรวจ

คลานออกมาหลังจากโดนยิงมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
บอกผมโดนยิงหนึ่งนัดช่วยผมหน่อย
เพื่อนบ้านประสานหานายกเทศมนตรีในพื้นที่ครับ
แล้วจัดรถกู้ภัยมารับตัวส่งโรงพยาบาลดอนจาน

ทราบว่าคนก่อเหตุแล้วคนเจ็บเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมวงเล่า
คือโก๊งเหล้ากันตั้งแต่กลางวันนะครับ
แล้วพูดจาคงไม่เข้าหูหรือพูดจาทิ่มแทงใจดำกันน่ะ
พูดกันไปพูดกันมาทะเลาะกันหนักขึ้น

วันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไม่เจอใครที่บ้านที่เกิดเรื่องนะครับ
ญาติญาติเองก็เห็นว่าไปทำงานต่างจังหวัดกัน
ก็เลยสอบถามไปที่คุณตำรวจโรงพักดอนจาน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวนะ
นี่ตำรวจยังไม่รู้เลยว่ามีใครโดนยิงกันเนี่ย

ญาติของผู้เสียหายมาแจ้งความเลยสักคนครับ
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความใช่ไหมครับ ค่ะ

สอบถามโรงพยาบาลดอนจานให้ข้อมูลว่า

ต่อที่โรงพยาบาลกาลสินตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
คือหลังเกิดเรื่องเนี่ยมาที่โรงพยาบาลดอนจานก่อนแล้วส่งต่อครับ
เหตุผลเพราะว่าทางโรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อาจจะไม่พร้อม

สอบถามไปที่โรงพยาบาลที่กาฬสินธุ์ครับ
ยังไม่รู้ว่าคนเจ็บรักษาตัวอยู่ที่อาคารไหน

แค่รู้ว่าผู้ชายที่ถูกยิงชื่อในวิทย์
ไม่มีนามสกุลอะไรใดเพิ่มเติม

ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าแล้วแหละ

ตำรวจเองก็ยังงงอยู่ว่าไม่มีใครมาแจ้งความ
แต่ถ้าหากว่าเจ้าตัวมีสติและการปลอดภัยแล้ว